การสละโสดของพี่อินบูโดกันในวัย สี่สิบเอ็ด ปี
ทำเอาบรรดาโลกโซเชียลก็ตกออกตกใจเหมือนกัน

หลายคนเลยบอกว่าเจอแบบนี้เปลี่ยนธอมให้เป็นเธอค่ะคุณผู้ชม
เออเปลี่ยนหรือเปล่านะคะล่าสุดวันนี้เอง
พี่อินเขาออกมาชี้แจงผ่านสื่อมวลชนเป็นครั้งแรก
ไปติดตามกันดูค่ะ รู้จักกันเจ็ดปี เป็นแฟนจริงๆห้าเข้าปีที่หกเรามาเจอคนที่แบบดูแลเราได้ดีกว่า ที่เราเคยทำให้คนอื่น ดูแลคุณพ่อคุณแม่เราได้ดีกว่า เราก็แบบ หมดราบคาบ ไม่มีผู้ชายคนไหน ดูแลอินแบบนี้ไม่มีใคร
ผู้หญิง ที่เคยคบมาก็ไม่มีใครยอมอิน ทนอินอดทนกับความที่อินมีนิสัยไม่ดีได้เท่าผู้ชายคนนี้
อินก็ยังเป็นอินเหมือนเดิม
ถ้าพี่จรเป็นผู้หญิงอินก็จะแต่งงานกับพี่จร
อินไม่กล้าลงรูปแต่งงานในไอจี

อินไม่สามารถอธิบายให้ทุกคนเข้าใจในตัวอินได้

ก็จะมีเพศที่สามเยอะมาก

ถ้าจะมาเกิดจะผู้หญิงผู้ชายก็ได้หมด